เมื่อคืนที่ผ่านมาได้เกิดเหตุสลดขึ้นในเมืองหลวงของบังกลาเทศนะครับ
เมื่อมีเหตุเพลิงไหม้ชุมชนเก่าแก่
จนถึงขณะนี้มีรายงานผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อยเจ็ดสิบแปดศพ
สาเหตุนั้นเกิดจากอะไรติดตามจากรายงานครับ
นี่เป็นโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นในบังกลาเทศเมื่อคืนนี้
เพลิงที่ลุกโหมในเขตช็อกบาซาในกรุงทากา
เมืองหลวงของบังกลาเทศเมื่อคืนนี้ตามเวลาท้องถิ่น
โดยพื้นที่เกิดเหตุเป็นย่านเก่าแก่และเป็นเขตที่อยู่อาศัย
ภาพจากสื่อจะเห็นได้ว่าเพลิงได้ลุกไหม้อย่างรวดเร็วและรุนแรง

ส่วนเจ้าหน้าที่ต้องเร่งช่วยเหลือชาวบ้านอพยพออกจากพื้นที่เกิดเพลิงไหม้โดยเร็วที่สุด
ผู้รอดชีวิตคนหนึ่งสะท้อนนาทีฉุกเฉินที่การอพยพผู้บาดเจ็บเป็นไปอย่างยากลำบาก
เพราะพื้นที่เกิดเหตุไม่ต่างจากพื้นที่สลัมที่หลายจุดยากจะเข้าถึง
ผู้รอดชีวิตคนนี้บอกว่าจุดที่เขาอยู่ออกมาอย่างยากลำบาก
ต้องมีอาสาสมัครบอกทางรถจักรยานยนต์เพื่อไม่ให้การจราจรแออัด
และทันใดนั้นก็เกิดระเบิดลูกใหญ่
เกิดแรงสั่นสะเทือนจนสิ่งปลูกสร้างถล่มลงมา
ซึ่งจนถึงตอนนี้เขายังไม่รู้ชะตากรรมของคนอื่นว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง

หลายคนระบุตรงกันว่าเหตุเพลิงไหม้เริ่มจาก
โกดังเก็บสารเคมีลุกลามก่อนจะเกิดสถานการณ์รุนแรงขึ้น
เมื่อมีรายงานเหตุถังก๊าซระเบิด
ซ้ำเติมสถานการณ์ขึ้นอีก
ประกอบกับพื้นที่เกิดเหตุเป็นชุมชนแออัด
และการขาดน้ำสำหรับดับเพลิง
ทำให้แม้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงระดมกำลังเข้าพื้นที่
แต่ก็ยังยากที่จะควบคุมสถานการณ์ได้
ในขณะที่เปลวเพลิงโหมน้อยลง
เจ้าหน้าที่ก็ยังคงทำงานอย่างหนัก
ในภารกิจลำเลียงผู้เสียชีวิตออกจากพื้นที่
นั่นถนัดไปการขายสี
ขึ้นพร้อมกับความชุลมุนวุ่นวาย
ขณะเดียวกันยังมีเสียงญาติของผู้เสียชีวิต
ที่ร้องไห้โวยวายกับภาพที่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้น
เหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้เป็นโศกนาฏกรรม
ที่เกิดขึ้นอีกครั้งในบังกลาเทศ

เกิดเหตุเพลิงไหม้รุนแรงจนทำให้มีผู้เสียชีวิต
มากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ศพ
ซึ่งสาเหตุของเหตุการณ์ในวันนั้น
ก็มาจากเพลิงไหม้โกดังสารเคมี
คล้ายกับมูลเหตุของเพลิงไหม้ในครั้งนี้
โดยเมื่อสัปดาห์ก่อนเพิ่งมีความพยายาม
จากหลายภาคส่วนเพื่อที่จะควบคุม
อุตสาหกรรมสารเคมีที่ซุกซ่อนอยู่ตามชุมชนแออัด
เพราะทุกคนรู้ดีว่านี่คือภัยอันตราย
เหมือนเป็นระเบิดเวลาที่รอวันปะทุ
แต่ก็ไม่มีใครคาดฝันว่าโศกนาฏกรรมที่หลายคนกังวล
จะกลับมาเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วขนาดนี้
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี